มีผู้ปกครองของเด็กนักเรียนหญิงชั้นมต้นนะฮะ
อายุสิบสี่ปีเนี่ยไปร้องขอความช่วยเหลือกับคุณกันจอมพลัง
บอกว่าลูกสาวถูกเพื่อนที่เป็นคู่อริเนี่ยยกพวกมารุมตบมารุมทำร้าย
ค่ะ ไม่ใช่แค่ลูกโดนคนเดียวนะเพื่อนลูกก็โดนด้วย
ที่สำคัญก็คือฝั่งคู่อริที่มาทำร้ายเนี่ยไม่ใช่มีแค่เด็กนะฮะ
แม่ของเด็กกลุ่มนั้น มาช่วยลูกเนี่ยตบคู่อริด้วยฮะ

ไม่ใช่แค่ตบนะฮะนั่นยกเท้า นั่นน้องที่ถูกทำร้ายก็นู่นนะฮะ
ตัวติดชิงช้านู่นเลยเห็นไหม เออ แล้วฝั่งนี้ก็หลายคนเหลือเกิน
นี่นะครับ อันนี้คลิปหนึ่งนะฮะที่เกิดขึ้น สาม กรกฎาคมนะครับ
เด็กผู้หญิงในคลิปอายุสิบสี่ปีนะฮะ นี่เรียนหนังสือกันอยู่นะครับ
ถูกรุมทำร้ายจากเพื่อนนักเรียนหญิงอีกสามคนนะครับ
เป็นนักเรียนสองคนนะฮะอีกอีกสามคนเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มารุมทำร้ายนะครับ
ในชุดนักเรียนสองคนเนี่ยยืนดูอยู่อ่านี่ฮะในกลุ่มนี่
ถ้ารวมคนถ่ายคลิปด้วยจะเป็นหกคนนะ ที่มารุมเด็กผู้หญิงคนเดียวนะครับ
โอ้แล้วมีผู้ใหญ่แทนที่จะมาห้าม นั่นน่ะสิคะมามาช่วยลุมทำร้ายอะ
แล้วอยู่แถวหน้าเลยนะฮะน่ะค่ะมีอีกคลิปนึงนะครับ
เหตุการณ์ในวันเดียวกัน จะเห็นกลุ่ม กลุ่มเดิมนั่นแหละ
ผู้หญิงกลุ่มเดิมน่ะไปทำร้ายเด็กผู้หญิงอีกคนนึงค่ะ
ซึ่งเป็นเพื่อนของน้องคนที่อยู่ในคลิปที่อยู่ที่ชิงช้า
คนนั้นชื่อน้องเอนี่คือน้องบีเพื่อนของเอ
โดนเหมือนกันอยู่หน้าโรงเรียนเลยฮะลงไปนอนกองกับพื้น
แล้วมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้ มีหน้าโรงเรียนเลยนะ
ค่ะ เดี๋ยวดูต้นคลิปอีกทีนึง นี่จังหวะตรงนี้ฮะ
มาทำร้ายเขาจนเขาหุ่นรถไอ้ตรงรถไอติมก็อยู่แถวนั้น
สิบห้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที สามกรกฎาคม
กลุ่มเด็กที่มาทำร้ายน้องบีนี่เดินผ่านกล้องไปนะ
อ่าแล้วก็มีผู้ใหญ่มาด้วยนะครับ
มุ่งเพื่อจะไปเอาเรื่องน้องบีนะครับโดนทั้งเอและบี หลังเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ปกครองของเด็กหญิงบีเนี่ยนำคลิปหลักฐานต่างไปร้องขอความช่วยเหลือทางคดี
กับคุณกันจอมพลังค่ะวันนี้คุณกันจอมพลังก็นำผู้ปกครองนะฮะ
แล้วก็เด็กหญิงทั้งสองคนนะครับไปแจ้งความนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับคุณผู้ชมครับน้องอายุเพิ่งสิบสี่ปีเองนะฮะ
วันนี้ก็มีพมจังหวัดสุพรรณบุรีมาด้วยโรงเรียนต้นสังกัดก็มาด้วยนะครับ
มาประชุมพูดคุยกันระหว่างตำรวจนะฮะพมสหวิชาชีพแล้วก็ทางโรงเรียนนะครับ
แล้วก็ผู้ปกครองของเด็กนะครับ แม่ของน้องบีบอกว่าลูกของเธออายุเพิ่งสิบสี่ปี
แต่ถูกรุมทำร้ายอย่างป่าเถื่อน หนำซ้ำคนที่มาทำร้ายเนี่ยมันไม่ใช่แค่เด็กกับเด็กนะฮะ
มีผู้ใหญ่มาด้วยเป็นแม่ของเด็กกลุ่มที่เป็นคู่อริของลูก
แต่วันที่มาทำร้ายเนี่ยตัวเด็กที่เป็นเพื่อนลูกไม่มา
แต่ผู้ใหญ่มา แล้วไม่ใช่แค่แม่ของเด็กนะฮะ
มีพ่อเลี้ยงของเด็กมาด้วย เป็นผู้ชายมายืนคุมเชิง ค่ะ
แม่ของน้องบีบอกว่าลูกสาวเนี่ยโทรมาหา นะบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
มีแชทข้อความจากคู่กรณี นี่ส่งมาให้ลูกบอกจะมาดักกระทืบที่หน้าโรงเรียน
ระวังตัวไว้นะ อ่า
น้องก็บอกเออจะเจอทำไมนี่ก็มีหัวลงหัวเราะอะไรมา
สุดท้ายเนี่ยพอน้องรู้ตัวเนี่ยนะว่าจะมีคู่กรณีเนี่ยมารออยู่หน้าโรงเรียนเนี่ย
น้องก็ไปบอกครู อันนี้ที่ผู้ปกครองเขาบอกว่าเด็กบอกเขานะ
ครูคนนั้นบอกว่ายังไงรู้ไหมบอกอ๋อไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว
ถ้าเกิดถูกเขาตบมาก็ตบกลับไปก็แล้วกัน
นี่ฮะ กลายเป็นว่าเย็นนั้นเลิกเรียนลูกเธอออกไปหน้าโรงเรียน
รุมทำร้ายครับจนกองอยู่กับพื้น
แม่ของน้องบีเอาคลิปเหตุการณ์อีกวันนึงมาให้ดูด้วยนะฮะ

แต่ไอ้วันที่เป็นเรื่องเป็นราวเมื่อสักครู่นี้สามกรกฎาคม
อันนี้ก่อนหน้านั้นนะครับห้ามิถุนายนนะครับทุกผู้ชมครับ
คือจะเห็นว่าคู่กรณีเนี่ย ไม่พอใจ
เรื่องการกดว้าวในเฟซบุ๊กแล้วนัดมาเคลียร์กับลูกแถววัดแห่งหนึ่ง
วันนั้นลูกก็ลูกเธอเนี่ยถูกกัดจนนิ้วเป็นแผลมารอบนึงแล้วนะฮะ
แต่ไม่เอาเรื่องคิดว่าเออเรื่องของเด็ก ให้มันจบกันไป
หลังจากนั้นกลายเป็นว่ามีปัญหากันเรื่อยมาพยายามตามเอาคืนเรื่อยมา
แล้วก็มาเกิดเหตุเมื่อวันที่สามกรกฎาคม
คือมาถึงขั้นนี้แล้วคืออยากให้ถึงที่สุดเลยเพราะว่าเขาทำไม่ถูกต้องอะค่ะแม่เขาอะ
ถามว่าต้นเรื่องต้นเหตุคืออะไรกดว้าวกัน
ทำไมอะกดว้าวไม่ได้ คือทำไมอีกฝั่งหนึ่งเขาอาจจะคิดว่าไป ไปหาเรื่องเขา
แม่ของน้องบีเนี่ยมีแชทนะฮะพยายามทักเฟสไปหาคู่กรณีของลูกสาว
เพื่อจะถามว่าเออไอ้คนที่เป็นเด็กกับเด็กมันก็ว่ากันไป
แต่คนเป็นแม่เนี่ยมาตบมาตีเด็กรุ่นลูกทำไม
ขอให้จบกันเท่านี้ได้ไหมเขาบอกเขาไม่ยอม
คู่กรณีบอกไม่รับปากนะ เพราะที่ทำเนี่ย
คือต้องฝากถึงผู้ปกครองนะครับ
ที่ก่อเหตุแล้วก็ดูอยู่อะนะท่านโตแล้วอะ
ผมเห็นในคลิปผมก็เห็นว่าท่านโตแล้วท่าน
แต่คดีมันไม่คืบหน้าก็เลยมาร้องขอความช่วยเหลือทางคุณกัน
คุณกันก็เลยพามาหาเจ้าหน้าที่ตัวแทนทางโรงเรียนนะครับ ของน้องที่มีเรื่องมีราวกันเนี่ย
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันเป็นเหตุนอกโรงเรียนนะ ใช่ไหมนอกโรงเรียน

หน้าหรือนอกนี่ ทั้งชิงช้าทั้งลานหน้าโรงเรียน
ตัวแทนโรงเรียนบอกนี่มันคือเหตุนอกโรงเรียน
พอเกิดเหตุแล้วก็เลยบอกให้ผู้ปกครองของเด็กที่บาดเจ็บเนี่ยไปแจ้งความ
ประเด็นที่มีน้องคนนึงบอกว่าตอนที่รู้ตัวว่าจะถูกคนมาดักรออยู่หน้าโรงเรียนรุมทำร้ายเนี่ย
ไปบอกครูครูบอกเอาเขาตบมาก็ตบกลับไปสิ
เรื่องนี้ทางโรงเรียนยังไม่ทราบข้อเท็จจริงเดี๋ยวขอไปตรวจสอบก่อน
ว่าครูคนไหนพูดแบบนั้นจริงหรือเปล่า
ส่วนทางคดีนะครับตำรวจบอกว่าได้เรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาเจรจากันแล้วนะครับ
แต่เดี๋ยวต้องรอให้สหวิชาชีพเนี่ยมาร่วมสอบปากคำเด็กอีกครั้งหนึ่ง
คมเนี่ยโดยบูรณาการเข้ามาคุยจากทางโรงเรียนนะครับนักสังคมนะฮะนักจิตวิทยาแล้วก็ทีมที่ปรึกษากฎหมายเนี่ยมันจะทำให้ เด็กเนี่ยอยู่ในสังคมได้โดยที่ไม่มีประวัตินะครับ

ถ้าพบเจอเราก็คงจะต้องตั้งกรรมการสอบสวนครับทางเรียนต้องตั้งกรรมการสอบสวน นะครับ
แต่ตอนนี้ยังยัง ยังไม่ทราบว่าเป็นใคร
คือเรื่องนั้นก็ต้องไปสอบอย่างที่ตัวแทนโรงเรียนเขาบอกนั่นแหละใช่ไหมว่าเออมีการพูดแบบนี้จริงหรือเปล่าสำหรับครูนะ
แต่ไอ้นอกโรงเรียนเนี่ยผมว่า คือยังไงก็เป็นเด็กของเราเป็นเป็นลูกศิษย์เราอะใช่ไหม

แล้วแหมจะมาบอกว่านอกโรงเรียนมันก็ไม่นอกซะทีเดียวหรอกพี่อุ๋ยเอาจริง
ก็ถูกต้อง หรือ ต่อให้นอกโรงเรียนเด็ก ก็ต้อง กลับมาเจอกันในโรงเรียนใช่ไหมมันก็เนี่ยแถวๆโรงเรียน

จะปล่อยให้เด็กเป็นอย่างแบบโอ้โห มีปัญหากันไปตลอดอย่างนี้เหรอ
คือทั้งสองฝั่งก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายนะฮะ
เด็กทั้งสองฝั่งก็ตกลงกันว่าจะยอมความกัน
นี่มีสหวิชาชีพมาด้วยนะครับมีสื่อมวลชนด้วย
นี่ก็จับไม้จับมือกันแล้วนะ
น้องอนาคตกันอีกยาวไกลเนอะอายุเพิ่งสิบสี่เนอะ

แม่ อย่าให้มีคดีความอะไรกันเลยให้จบกันไปดีกว่านี่
น้องเขาก็ ขอให้จบกันด้วยใจจริงนะ
ไอ้จับมือแบบนี้ผมละกลัวกลัว มันจับกันมาหลายรอบ
คุณตาของหนึ่งในผู้ปกครองของเด็กที่ไปก่อเหตุนะฮะ
ที่ไปทำร้ายเขานะครับคุณตาอายุหกสิบสามปีนะครับ
คุณตาบอกว่าต้นเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันมาจากเด็กคนนึงชื่อน้ำนะ
คนนี้นี่แหละเป็นตัวตั้งตัวตี
พาน้องคนอื่นเนี่ยไปทำเรื่องไม่ดี
หลานตาเนี่ยเลยถูกพ่วงไปทำร้ายเขาด้วย
เคยเตือนไปแล้วนะเขาไม่ฟังกัน
ถ้าฝั่งเด็กที่เจ็บเนี่ยเขาเรียกร้องค่าเสียหายมา
ตาบอกไว้ก่อนเลยว่าตาเองก็ ไม่มีปัญญาจะจ่าย
แบบที่ว่าเขาก็โชคชนมานานแล้วแหละ

เป็นนักเลงเป็นอะไรไหมคนที่ชื่อน้ำน้ำอะน้ำ
นี่ผมพูดไม่ได้จะว่าจะพิจารณ์เขาอีก
มันก็ลูกหลานติดบ้านกันนั่นแหละ

เพราะเป็นตัวตั้งตัวตีไงใช่ไหม

ส่วนผู้ชายที่ว่าไปยืนคุมเชิงเนี่ย

เขาไม่ได้เป็นอะไรนะฮะเขาเป็นแค่คนขับรถ

ของเด็กกลุ่มที่เป็นคู่กรณีเนี่ย

แล้วไม่ห้ามไม่ช่วยเหรอคะ ไม่ได้เป็นพ่อเลี้ยง

ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ แม่ อ๋อเหรอคะ